น้ำจิ้มซุกี้ย่างเกาหลี๓๐๐กรัม
น้ำจิ้มข้าวมันไก่ อันนี้ราคาถูกที่สุด สามร้อย กรัม จ้ะ สามร้อยกรัมจ้ะ
ของผมก็น้องพรเหมือนกัน น้ำจิ้มไก่นี่สามร้อยหกสิบกรัมครับผม ค่ะ
น้ำจิ้มทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
เอาขวดนี้ มั่นใจครับ
และน้ำจิ้มไก่น้องพรราคาอยู่ที่สามสิบแปดบาท
และน้ำจิ้มข้าวมันไก่สามร้อยกรัมที่พี่เอเลือกราคาอยู่ที่ สามสิบหก
และน้ำจิ้มซุกี้ย่างเกาหลีสามร้อยกรัมที่คุณพี่เอชายามิชัยเลือกราคาอยู่ที่
แพงกว่าแพงกว่าบาทนึงก็ยังดี

จะให้ตัวท้ายกับพี่เอก่อน ไหน
แพงกว่าไหม เฮ้ย เอาล่ะ ถ้าสี่สิบห้าได้ไปต่อ

ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้พกมาตัวเอามาแค่เดือยไก่
พี่เอค่ะและน้ำจิ้มข้าวมันไก่
เป็นน้ำจิ้มที่ราคาถูกที่สุด
พี่คะตอนนี้ผ่านข้อที่ห้ามาได้แล้วค่ะ
พี่เอชยามิชัยสะสมไปแล้วค่ะ

ถ้าพี่อยากหยุดเป๊กให้พี่ครึ่งหนึ่ง
บาท ไปต่อครับ ถ้าพี่ไปต่อค่ะ ไปต่อ
เงิน สามหมื่นห้าพัน บาทรอพี่เอชยามิชัยอยู่ค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

พี่ติ มาให้เลือก มาให้เลือก มาเลยจ้า
พี่เอกคะ ไม่รู้ว่าชอบทานขนมไหม
แต่เราไม่มีขนมมาให้ทาน
เรามีอุปกรณ์ทำขนมเบอร์เกอรี่มาให้ทานค่ะ

เป็นไม้นวดแป้ง ยาวเก้านิ้ว ครับ
โอ้ ไอ
เอานวดธรรมดามันต้องเอายาวเก้านิ้วได้ไหมล่ะ มันบอกด้วยอะ

เนี่ยเอาไว้นวดแป้ง อันที่สองนี้คือ ครับ
แผ่นรองอบขนาดเจ็ดคูณสิบเอ็ดนิ้ว
นี่นะคะสามารถเอาเบอร์เกอรี่ใส่ไปในนี้

ส่วนอันที่สามนี้นะคะเป็นถ้วยตวงชุดสี่ชิ้น
หมายความว่าจะตวงน้ำตาลตวงแป้งตวงส่วนผสมได้หมดนะคะ
นี่คืออุปกรณ์ทำเบเกอรี่ค่ะพี่เอ
นี่คือคำถามข้อที่หกของพี่เอชายามิชัยค่ะ
อุปกรณ์ทำเบอร์เกอรี่ทั้งสามชนิดนี้
ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะพี่

ผมว่านะ ผมว่าไม้เนี่ยน่าจะแพงสุด
อันนี้น่าจะแบบว่า ก็น่าจะมีราคาอยู่นะ อืม

ใช่ครับแต่ว่าอันนี้ อันนี้พี่มีความรู้สึกว่ามันบาง

มันเป็นถาดขนมอะพี่นึกถึงขนมหม้อแกงสิ

แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นถาดที่มันเป็นสแตนเลสอะไรอย่างนี้ฮะ

แต่อันนี้พี่รู้สึกว่ามันเหมือนแผ่นสังกษีอะไรสักอย่างอะไรอย่างนี้ฮะ
เราเรียกไม่ถูกเพราะฉะนั้นขอเลือกอันนี้ครับ

แสดงว่าเขาต้องรู้แน่เลยว่าอันนี้ถูก

ใช่ จะดำจะเขียวพี่ก็มั่นใจอันนี้

เรามาดูกันค่ะว่า
ข้อนี้พี่เอจะผ่านไปได้หรือไม่

ถ้วยตวงชุดสี่ชิ้น

เปิดมาค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า

ขนาดเจ็ดคูณสิบเอ็ด นิ้วที่

ถูกกว่า ถูกกว่า
ขอให้ถูกกว่า ขอให้ถูกกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท

นวดแป้งยาวเก้านิ้ว

ชอบตรงนี้ขนาดเหมาะมือ
ราคาต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้า อืม
ราคาตัวถาดนะคะเป็นตัวตั้งต้นนะคะ
เพราะนี่คือสินค้าที่พี่เอเลือกนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเก้า
และ ไม้นวดแป้งยาวเก้านิ้ว

และราคาอยู่ที่

ลืมไปหรือเปล่าเหมือนตอนทูบเลยบอกว่า
ไหนที่ทำมาจากธรรมชาติมันน่าจะถูกกว่าหรือเปล่า

เสียดายเพราะว่าพูดจริงเลยว่าเสียดาย
เพราะว่าเนื่องจากว่าจริงแล้วเนี่ย
อย่างที่วิเคราะห์มาแหละฮะว่าเราเราน่าจะแบบเออ

พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นมีราคา
ไม่แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้พี่ตี

ข้อที่แปด หนึ่งแสนบาทไปได้แน่นอนเลยค่ะพี่

อ่าผมคือกาลากินีว่างั้นเถอะ

ถ้าไม่มีพี่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะพี่
ป่านนี้เราอาจจะไม่ถึงข้อห้าก็ได้

นี่คือพี่เอชยามิชัยถือว่ามีฐานความรู้เกี่ยวกับราคามากที่สุดเลยค่ะพี่เอ
ตอนนี้ถ้าจะฟังเพลงพี่เอเข้าไปฟังได้ที่ไหนคะ

เป๊กต้องขอบคุณพี่เอชยามิชัยมากนะคะที่มาร่วมสนุกในรายการนะคะ
และก็ต้องขอบคุณผู้ช่วยที่แสนน่ารักด้วยนะคะพี่ตี

ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
เสียดายแทนคุณเอจริงครับที่ไม่สามารถไปได้ถึงข้อแจ็คพอร์ตเงินแสนต้องมือเปล่ากลับบ้าน
ช่วงหน้ามีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรออยู่พักสักครู่เดียว